ส่วนเหตุการณ์เฮียตีเจ้าของเต้นรถมือสองที่จังหวัดพิศนุโลกอะค่ะ
ที่รมควันฆ่าตัวตายยกครัวห้าศพนะคะแล้วก็มีสุนัขอีกหกตัว
ทีนี้ค่ะทางในส่วนของข้อมูลทางคดีเบื้องต้น
ก็คือเหมือนกับทางเฮียตีเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของหนี้สินหลักสิบล้าน
แล้วก็ตกลงกันกับคนในครอบครัวที่ฆ่าตัวตายด้วยกันนะคะ
ก็คือมีแม่มีพี่สาวมีภรรยายกเว้นลูกชายอายุสิบสามคนเดียวที่ไม่รู้เรื่อง
ตกลงเตรียมตัวไปซื้อถ่านถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดถอดกล้องวงจรปิด
เพื่อเตรียมที่จะฆ่าตัวตายพร้อมกัน
ว่าเรื่องของหนี้สินเป็นหลักสิบล้านบาทเป็นเป็นปูนปมเหตุนะคะทำให้ฆ่าตัวตาย
แต่พ่อของเฮตี พ่อของเฮตีบอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
น่าจะมีอะไรมากกว่าเรื่องของหนี้สินเพราะพ่อบอกว่าถ้าหนี้สินแค่หลักสิบล้านนะ
ไปดูทรัพย์สินของเฮียเขาจริงนะไหนจะเต็นท์รถไหนจะบ้านไหนจะที่ดิน
เอาไปขายมันเกินเกินมูลค่าหนี้อยู่แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
เฮียตีบอกว่าธุรกิจของลูกนี้ลงทุนให้หมดนะ ลูกชายแล้วก็ลูกสาวด้วยนะฮะ
ภรรยานี้ก็แยกกันอยู่ก็หลายสิบปีแล้วแต่ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันนี่แหละ
พอลูกชายมีข่าวว่ารมควันเสียชีวิตกันทั้งครอบครัวเนี่ยพี่สาวด้วยแม่ด้วยแล้วก็ภรรยากับลูกชายด้วยเนี่ย
มีคนมาทวงหนี้ที่พ่อเลยนะ มีคนมาทวงหนี้ที่พ่อเลยแต่พ่อก็ยังแบบ อืม
มันจะใช่เหรอคือมันมันคือการฆ่าตัวตายเพราะปัญหาหนี้สินจริงเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้คือประเด็นที่ทีมข่าวของเราก็เลยต้องตามเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมต่อนะคะ
วันนี้เนี่ยพ่อของเฮียตีทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะพ่อบอกว่าลูกสาวพ่อมาเข้าฝันบอกว่าอึดอัด
อยากให้พ่อมาเชิญดวงวิญญาณอยากไปฟังพระสวดที่วัด ของที่ชอบมามามาพด ล็อกเลยมา สาเอ้ยมาลูกมากินมา เดี๋ยวจะไปอยู่วัดแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่ล่างแล้วมาลูกมา มาแล้วลูกโอเคแล้วโอเค
นี่นะคะพ่อของเฮียตีนะคะคุณพ่อธงชัยแป้นวง
แล้วก็มีป้าน่องซึ่งเป็นแม่บ้าน

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านเฮตีที่เกิดเหตุนะคะ
ดวงวิญญาณทั้งห้าดวงวิญญาณออกจากบ้านเพื่อไปที่วัด
นางสาวสุธิพรแป้นวงซึ่งเป็นพี่ของเฮียตีที่เสียชีวิตไปเข้าฝัน
บอกว่าอึดอัดอยากให้พ่อมาเชิญดวงวิญญาณไปฟังพระสวดที่วัดหน่อย
ในพิธีก็เลยมีการจุดทูปเทียน
มีของเส้นไหว้บอกกล่าวให้ดวงวิญญาณรับรู้
เชิญดูวิญญาณออกมาจากห้องนอน
ทางร่างทรงบอกว่าวิญญาณทั้งหมดยังไปไหนไม่ได้
ยังติดอยู่ในห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ระหว่างที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกมาจากบ้าน
ปรากฏว่าก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
ของเฮียตีนะ นี่ ผมไม่ฆ่าตัวตายนะพ่อนะพ่อช่วยผมด้วย อืม ก็เข้าทั้ง พี่สาวกับตัวเฮียตีเลยใช่ไหม นี่ค่ะ
คือตอนร่างทรงไปทำพิธีคือตอนแรกเหมือนกับพี่สาวมาเข้าก่อนนะคะ
แล้วสักพักเนี่ยค่ะก็มีวิญญาณมาเข้าร่าง

เชื่อว่าเป็นวิญญาณของเฮียตี นายกันตะพลแป้นวงนะคะ
มาบอกว่าพ่อช่วยผมด้วยผมรักพ่อผมไม่ได้ฆ่าตัวตาย
คือหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
พ่อของเฮียตีและร่างทรงก็นำห่อผ้าขาวบรรจุวิญญาณ

แล้วก็อยากจะให้ดวงวิญญาณทั้งหมดได้ฟังพระสวดที่วัดนะคะ
ผมไม่ได้ฆ่าตัวตาย พ่อช่วยผมด้วยพ่อช่วยผมด้วย
ผมรักพ่อผมรักพ่อผมรักพ่อผมรัก
ผมไม่ฆ่าตัวตาย ผมไม่ฆ่าตัวตายนะพ่อนะ
พ่อช่วยผมด้วย พ่อช่วยผมด้วย
เอาละลูกพอแล้วลูกพอแล้วพอนะลูกนะพอก่อนพอก่อน

คุณน้องไม่รักหนูแล้วเหรอ คุณน้องไม่รักหนูไง
เลือกหนูเลย

ทุกคนไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดการให้

ออกไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวจะพาไปวัด
ไปหาป้าหนองป้าหนองไม่มาหา ตุ๊เลย ป้าหน่องป้าหน่องป้าหน่องคือใคร อามาพูดที่ลูก จะเขาลังเข้าอยู่ อ๋อป้าหน่องคืออ๋อนี่คือตัวนี้ป้าหน่องคือตัวนี้เออป้าหน่องป้าหน่องก็มาแล้วเนี่ยทำไมมีอะไรอีกลูก มีอะไรอีก ป้าห นอง ให้มาหาเฉย เออเออคิดถึงคิดถึงเออเออ อืม นี่ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านที่เกิดเหตุอืม ครับ

คือป้าน่องเนี่ยเหมือนกับมีวิญญาณของพี่สาวของเฮียตีมาเข้า
ส่วนร่างทรงเนี่ยก็คือเฮียตี มาเข้าเนี่ยฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ ใช่ค่ะ
คือคุณพ่อของเฮียตีบอกว่า
หลังจากที่ได้ไปจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณลูกและครอบครัวที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ว่าให้มาหามาเข้าฝันให้มาบอกสิ่งที่ลูกอยากบอก
ปรากฏว่าหลังจากเสร็จสิ้นการสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดท่าตะเคียน
พ่อกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ ฝันจริง
ฝันว่าลูกสาวมาหาที่หน้าบ้าน ตะโกนถาม ว่า
พ่อ หนูขอเข้าไปในบ้านได้ไหม
พ่อก็บอกว่าเข้ามาหาพ่อในบ้านสิลูก
ในความฝัน พ่อของเฮติบอกว่าก็นั่งอยู่บนโต๊ะรับแขก
แล้วลูกสาวก็มานั่งอยู่บนโต๊ะด้วย ลูกสาวลงไปนั่งพับเพียบกับพื้น
แล้วก็ร้องไห้บอกว่าหนูไม่ได้เป็นหนี้
แล้วก็บอกว่าอยากให้มาเชิญดวงวิญญาณไปที่วัดหน่อย
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในห้องอึดอัด
ก็เลยนำมาซึ่งการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

แล้วขอให้ความจริงมันเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจเขา

แต่งานนี้ก็ต้องเป็นหนังม้วนยาวแน่
เสียความจริงนะ พี่พลมันพลาด
มันไปเชื่อคำพูดเขาอะ
แล้วก็จริงมันไม่มีหนี้สินเลย

และไอ้เงินที่เขาให้เขียนกู้ไว้เนี่ย

คือในมุมของพ่อเฮียตีเนี่ยนะคะ
คือพ่อยังไม่เชื่อว่าลูกจะคิดสั้น
ฆ่าตัวตายยกครัวด้วยปัญหาหนี้สิน
คือพ่อบอกว่าตอนนี้มีเอกสารสำคัญ
ที่เฮียตีลูกชายเนี่ยค่ะทิ้งไว้
เชื่อว่าน่าจะเชื่อมโยงแล้วก็ไขข้อข้องใจได้บ้างบางส่วน

ก็อยากจะให้เสร็จสิ้นงานศพก่อน
แล้วก็จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักฐานสำคัญที่ว่านี้
คือพ่อให้ข้อมูลมาคร่าวนะคะว่าหลักฐานที่ว่านี้
เป็นซองเอกสารสีน้ำตาล
ระบุถึงเตี๋ยแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
ซึ่งเป็นเบอร์ของพ่อเฮียตีนี่แหละค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์ไอโฟนอีกสี่เครื่อง
คือพ่อของเฮตีบอกว่าเรื่องของหลักฐานต่าง
รอให้ตำรวจตรวจสอบแล้วก็ตรวจพิสูจน์เพิ่มเติม
ว่าหลักฐานที่ว่านี้เป็นของจริงหรือของปลอม
เพื่อจะเชื่อมโยงหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของครอบครัวเฮียตีนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกน้องของเฮียตีเป็นลูกน้องคนสนิทเลยค่ะ
นายวิวาชนะการีเขาก็เรียกกันในวาในวาเนี่ยนะคะอายุ๓
ก็ทำงานเต็นต์รถกับเฮียตีเกือบห้าปีเป็นลูกน้องคนสนิทเลย
ในวาคนนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นวันพุธสิบเก้ากุมภาพันธ์
วันนั้นนายวากับครอบครัวไปลาขอไปงานศพญาติที่บ้านเกิดในจังหวัดอุดรธานี
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นตอนที่ในวาภรรยาและลูกสาวกำลังลากกระเป๋าจะออกจากบ้าน
เพราะว่าขออนุญาตเฮียตีแล้วว่าขอไปงานศพญาตินะที่อุดรก็ลากกระเป๋ากำลังจะไป
เฮียตีมาบอกว่า เฮียรู้ ว่าในวาเนี่ยอยากได้นาฬิกามานานแล้วใช่ไหม จ
จริงอยากให้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสวันนี้เฮียมีโอกาสแล้วเฮียให้เลยก็แล้วกัน
นี่ค่ะ แล้วก็ยื่นนาฬิกาเรือนหนึ่งให้กับนายวาลูกน้องคนสนิท
นายวาก็รับนาฬิกามานะคะแล้วก็ไปอุดรธานีไปงานศพญาติตามที่ขออนุญาตลาเอาไว้
ไม่คิดว่านี่จะเป็นคำพูดสั่งเสียของเฮียตีอะค่ะ
แล้วก็ให้ของขวัญชิ้นสุดท้ายเอาไว้ดูต่างหน้านี่ค่ะนาฬิกาเรือนนี้ค่ะ เดี๋ยวเฮียให้ เฮียว่าจะให้ตั้งนานแล้วแหละเฮียไม่มีโอกาสวันนี้มีโอกาสแล้วเฮียเลย
คุยกันด้วยตอนนั้นแหละ แล้วผมก็ยกมือไหว้เขาแล้วก็ผมกลับแล้วเฮียเออเขาบอกขับรถดีๆแค่นี้เลย นึกถึงเขาตลอดเห็นนาฬิกาก็เหมือนเห็นหน้าเขา ประมาณนั้น เขาไม่ได้มองว่าเราเป็นลูกจ้างเขามองว่าเราเป็นญาติคนหนึ่ง เป็นลูกน้องเป็นญาติเป็นคนในครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกันผมก็คิดว่าเขายังอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ เขาไม่ไปไหนหรอกเขารักบ้านเขามากเลย เขารักบ้าน
เขาห่วงบ้านห่วงทุกคนที่อยู่กับเขา ขนลุกเลยเดินไปหลังบ้านเมื่อวานนี้ไปเอาของเอาไว้ข้างนอก เดินเข้าไปหลังห้องแม่ ขนลุก ผมก็บอกเขาเฮียผมก็มาอยู่นี่แหละผมไม่ไปไหนหรอก ช่วง ปีสองปีหลังยอดตกมาก
คือรถมาดองไว้คันหนึ่งก็บางคันจอดห้าหกเดือนก็มี

มาสองปีหลังนี่ขายยากประมาณเดือนละ
อย่าว่าแต่เดือนละเดือนละคันก็ยังยากเลยครับ

ก็รับรู้ถึงรายจ่ายเขารายรับมันเข้ามาไม่เหมือนกับรายจ่าย

เขาก็ต้องดึง support จากที่อื่นมา support ให้ตัวเรา

นี่ค่ะลูกน้องคนสนิทของเฮียตีนะคะ
บอกว่าที่เต็นต์รถมือสองช่วงหลังลูกค้าน้อยจริง
แต่ว่าเฮียตีเองก็ไม่เคยพูดถึงปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรนะ
ถามว่าจ่ายเงินเดือนลูกน้องตามปกติไหม
จ่ายเงินเดือนตรงตามปกตินะคะ
ส่วนลูกน้องอีกคนนึงนะคะนางละมัยชนะการี
ก็บอกว่า เฮียตีเนี่ย ไปดูถ่าน
ที่มีอยู่เห็นว่ามันมีอยู่ครึ่งกระสอบ
แล้วก็ใช้ให้เธอไปซื้อเพิ่ม
อันนี้คือสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
เหมือนกับว่าทางเฮียตีและครอบครัว
เตรียมการในการจุดเตารมควันฆ่าตัวตายอะค่ะ
ก็คือสั่งให้ไปซื้อฐานมาเพิ่ม
ละมัยคนนี้บอกเธอเองแหละ
ซาเล้งไปซื้อถ่านมากระสอบนึง

ก็คิดว่าเออซื้อถ่านมากินปิ้งย่างกัน
เธอก็ซื้อถ่านตามที่บอกอะนะ
เธอก็มีหน้าที่ก่อไฟเวลาเขากินปิ้งย่างกันเป็นปกติ

ละมัยบอกว่าซื้อถ่านมาเสร็จ
ก็ถามเฮียตีให้หนูก่อไฟเลยไหม
กะว่าครอบครัวเฮียตีคงจะกินปิ้งย่างกันเหมือนที่เคยทำกันมา
แต่แม่เฮียตีตอบเธอว่าไม่ต้อง
เมื่อถึงเวลาแล้วเดี๋ยวแม่จัดการเองรอน้องวินเนอร์มาก่อน
เธอก็บอกว่าตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
ไม่คาดคิดเลยจริงว่าเฮียตีจะนำถ่านเนี่ยที่สั่งให้เธอไปซื้อมาเนี่ยมาก่อเหตุสลดแบบนี้
บอกว่าปกติแล้วเธอเป็นคนทำความสะอาดในบ้านนะคะ
หลังเกิดเหตุไม่กล้าเข้าไปเลยค่ะ
เพราะว่าคือไม่ใช่เพราะกลัวอะไรนะแต่รับไม่ได้
ทำใจไม่ได้กับเหตุสลดนี้เพราะเธอเองก็เป็นลูกน้องคนสนิทของครอบครัวเฮียตีอะค่ะ
มันหดหู่เปิดไปห้องน้องก็ไม่ได้
เปิดไปห้องแม่ก็ยิ่งแล้วใหญ่เพราะในห้องนั้นมันเป็นห้องเกิดเหตุ
มันลำบากใครใครไม่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นคือไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นยังไง
เราอยู่กับเขามาเขาไม่ได้เลี้ยงเราเหมือนเหมือนลูกน้องเขาเลี้ยงเราเหมือนน้องเหมือนญาติ
เหมือนญาติคนนึงเหมือนเสียญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งไปเหมือนกันไปคนเดียวไม่พอว่านะไปหมดทั้งครอบครัว
แล้วคราวนี้มันมาบึ้มอยู่กับโลกทั้งโลกอะมันมืดไปหมดไปซื้อถ่านให้เขาเสร็จแล้วก็เอาไปไว้หลังบ้านอย่างที่นักข่าวเห็นเอาไว้ตรงนั้นแหละ
แล้วตอนนั้นซื้อเต็มกระสอบแล้วคราวนี้ตอนนี้มันเหลืออยู่ครึ่งนึง แล้วเตาถ่านที่เห็นวางอยู่นั่นเขาก็ซื้อมาใหม่
ตอนแรกเขามาดูของเก่ามันมีอยู่ครึ่งกระสอบเขาบอกว่ามันไม่พอเราไปซื้อมาใหม่ละกันน้อยไปซื้อมาให้เฮียมาใหม่กระสอบหนึ่งเลยเต็มเต็ม
แบบไหนก็ได้เอามาเลยเขาบอกอย่างนี้แม่ยังไม่ก่อหรอกยังไม่ถึงเวลาเอาไว้ถึงเวลาเดี๋ยวแม่ก่อเอง เขาก็พูดแค่นั้น
ก็ต้องว่ากันไปตามความสงสัยของคุณพ่อที่คงจะต้องให้ทางตำรวจเขาช่วยเคลียร์ตรงนี้ให้นะครับ แต่ว่าเรื่องศพของเฮียตีและครอบครัวรวมห้าศพตอนนี้แยกอยู่สองวัดนะฮะเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าแต่ละวัดเนี่ย เตาผงเตาเผาก็ไม่พอ ก็เลยต้องแยกกันนะครับที่วัดธรรมจักรนะฮะค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศล
วันนี้ก็มีครอบครัวนะครับมีผู้ที่เดินทางมาเคารพศพนะครับ
ถาดอาหารวันนี้นอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้ว
ก็ยังมีขนมต่างนะฮะแล้วก็มีตุ๊กตานี่ครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนเอามามอบให้กับน้องวินเนอร์ด้วย
ขนมแล้วก็ตุ๊กตาเห็นไหมฮะข้อความบนตุ๊กตาบอกว่ารักเพื่อนนะ
ส่วนคุกกี้นะคาดว่าน่าจะมาจากเพื่อนสนิทนะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย บอกว่าโอ้โหนี่ฮะ
ดูจากข้อความ บนถุงคุกกี้เนี่ย
ช่างภาพเราเองก็ยังบอกว่าถ่ายไปก็เศร้าไปนะฮะเนี่ย
ข้อความบนคุกกี้นะครับบอกว่าถึงน้องวินเนอร์กินเยอะ
กินให้อร่อยนะแกเนี่ยนะ ขอบคุณที่ทำให้เขามีความสุข
ไม่ต้องห่วงใครใครเลยนะรักนะเว้ยนี่ฮะ
คู่กัดเนี่ยคงจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยบอกเป็นคู่กัดกันนะครับ
พิธีบำเพ็ญกุศลศพ จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพของน้อง
เนอร์และคุณแม่ยอดขวัญคืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับ
ก่อนจะชาปนกิจศพอังคารที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
ส่วนที่วัดท่าตะเคียนนะครับเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ของเฮียตีแล้วก็พี่สาวกับคุณแม่เฮียตีนะครับทั้งสามศพอยู่ด้วยกันที่วัดนี้นะครับ
ก็วางรูปเรียงกันที่สาราเดียวกันรูปหน้าโรงทางซ้ายมือคือพี่สาวของเฮียตีนะฮะ
ตรงกลางก็คือคุณแม่นะครับขวามือคือเฮียตี
คืนนี้ก็มีผู้ที่มาร่วมเคารพศพนะฮะรวมทั้งเพื่อนตรอรุ่นหกนะฮะ
ที่มาแสดงความอาลัยกันในวันนี้นะครับ